และช่วงนี้ครับมาเช็คความพร้อมของคู่เอกนะครับ
แชมป์ในรุ่นสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมของศึกมวยไทย

เปิดศึกสงครามเข่าของสองสุดยอดไอแอดภาคอีสาน
มีเข็มขัด สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมเป็นเดิมพัน
ไม่ธรรมดาซะแล้วนะครับไฟล์นี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยครับ
มุมน้ำเงินเนี่ยขุนเข่าเมืองดอกบัว
ธวัชชัยธมโนธรรมรักษาซ้อมถึง

บอกว่าเกมบนเวทีเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ
เดินลุยเสียบเข่าวงในอย่างเดียวครับ
ชกสามยกเราวางเกมไงครับ
เข่าเราก็เดินแหละครับ ออกอาวุธ
เดินตั้งแต่ยกแรกเลยนอกจากเข่านี่มีอย่างอื่นไปเสริมไหม
มีครับมีหมัดมีศอกมีทุกอย่างนะครับ
ที่เห็นที่จะไปสู้บนเวทีนี่มีอะไรบ้าง
พูดเรียกน้ำย่อยให้คนให้คนดูได้รอติดตามหน่อย
เขานี่แหละครับ แทงให้รู้จักเลยครับ
เขานี่แทงทะลุแน่นอนเอาให้ถึงเสี่ยงจี้ไปเลยนะ
แล้วก็มีหมัดมีศอกไปเสริมเอาฝากอะไรถึงคู่ต่อสู้หน่อย
ทั้งที่ไม่เคยชกกันแล้วไม่เคยเห็นหน้า
เต็มที่แน่นอนครับที่ได้มาเจอกันครับ
มุมแดงสุรฤทธิเล็กซอเพชรน้องกี่บุรีลำครับ
ล่าสุดเนี่ยได้โอกาสชิงแชมป์แต่ไปแพ้ใหญ่
ไฟล์นี้ได้ขยับมาชกในพิกัดถนัด
หวังที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนมวยโวลั่นเลยนะครับ
บอกว่าอาวุธเนี่ยหลากหลายกว่านอกในชัยยาครับ
ดูแล้วสำหรับธวัชชัยนั้นเขา

นะเข่า แล้วก็ ดูแล้วนอกนอกไม่ดี
นะแต่มาคิดว่า เรื่องเข่าโดยเฉพาะเข่านี้ นะส่วนละลิ้นเล็กนี้
คิดว่าไม่เป็นรองและโอกาสหนักๆก็ เรามีวงนอกที่ดีกว่า
น่าจะอาศัยทั้งวงนอกวงในนี้เข้าไป ทำให้คู่ต่อสู้นั้น
พอหมดแรงท้ายสุดน่าจะเป็นของเราครับ
นี่คือศึกดาบี้แมทภาคอีสานนะครับแชมป์สี่สิบเจ็ดกิโลกรัม
จะเป็นของใครห้ามพลาดคู่เอกเสาร์นี้
ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ยิ่งสด สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
วิชัยแป้นจันลาประพาพรณโรปกาศถ่ายภาพ
ผมเอกชุมพรเจ้าเก่าเจ้าเดิมรายงานครับ